อย่างผมเป็นนักกินเนี่ยผมแนะนำเลยสามอสำคัญสำหรับผมมาก

เพราะสามสิ่งนี้มันเป็น balance กับชีวิตอยู่แล้ว
อาหารดีก็ทำให้เราสุขภาพดี
สุขภาพดีอารมณ์ดีออกกำลังกายที่ดี
ถ้าทำสามอย่างเนี่ยผมก็จะมีชีวิตที่ดีไว้อยู่กับครอบครัวนานๆ
แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับทุกคนด้วย

คือปกติตอนเด็กผมผมเป็นคนทานเยอะอยู่แล้วนะฮะ
แต่พอผมผอมมันกลายเป็นกินเก่งกว่าเดิม

ถ้าเราไม่ได้กินแล้วเราไปดูคนอื่นกินเนี่ย

แบบขอได้ไหมแต่พอเราได้ฟินเอาเข้าปากไปหรืออะไรก็แล้วแต่

ต้องเป็นคนที่รักกินจริงถึงจะเข้าใจตรงนั้นนะฮะ
เหมือนแบบคนที่อินกับการกิน
คือเวลาผมเครียดอะไรมาก็แล้วแต่เนี่ย
ผมหยิบอะไรเข้าไปกินในสิ่งที่เราชอบนะครับมัน
ช่วยได้ประมาณสัก สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ที่ทำให้ผมลดความเครียดลงมามัน
เหมือนไปเพิ่ม balance ในตัวผมอะเออ

มันจะทำให้ผมมีความสุขดีกว่า

เคล็ดลับในการเลือกกินให้เรามีสุขภาพที่ดีเหรอครับ

แล้วก็ลดพวกหวานมันเค็ม
ทำให้ทำให้ balance มันมันเหมาะกันมากขึ้นกับชีวิตประจำวัน
มีครับ อย่างเช่น ถ้าเราทานปริมาณที่เกินไปอย่างเงี้ย
คือมันทำให้ร่างกายเราแย่อ่อนเพลียแล้วก็รู้สึกว่าอึดอัด
คนเราถ้าทำอะไรเกินพอดีทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้ว

ที่จริงผมชอบทานอาหารรสจัดครับคือต้องจัดทุกรส

เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกถ่ายเทปเราก็ต้องหาอาหารที่มันรสชาติจัดจัดจ้านเลย
เพื่อให้มันสนองปากเราเพื่อทำให้เรากินได้เยอะ
แต่ถ้าเกิดมาชีวิตปกติเนี่ยเราก็จะต้องลดนิดนึง

เราต้องลดนิดนึงทานอาหารให้ครบห้าหมู่
มีการแซมผักเพราะว่าปกติผมเป็นคนไม่ชอบทานผักนะ
แต่ว่าไม่ใช่ไม่ไม่กินทีเดียวนะผมก็ยังมีกินนะครับ
ก็กินก็แบบเหมือนแม่เข้ามากอดคอหรือแบบกินไปเถอะดีลูกอะครับ
สมมุติว่าอยากกินไข่เจียวจริงเขาก็จะแบบเอาผักมาซอยให้
ต้นหอมหอมหัวใหญ่อะไรไปให้แล้วก็มีเครื่องเคียงอะไรมาให้
คือเขาพยายามทำให้จานนั้นมันครบห้าหมู่มากขึ้นดีกว่า
ไม่ใช่แค่แบบไข่เจียวนะมีแต่โปรตีนนะ
คือเขารู้แล้วเราใช้ร่างกายนอกหนักแล้วไงเขาก็เอาแบบมันพอประมาณพอ
ซึ่งทำให้ไข่เจียวนั้นมันสมบูรณ์มากขึ้น เราคิดถึงเขาด้วยดีกว่า
ถ้าเราคิดถึงตัวเราอย่างเดียวเนี่ยมันจะทำให้เราแบบแย่
ถ้าเราอยากมีสุขภาพที่ดีอยู่กับเขาไปได้น
เพราะเราใช้ร่างกายเยอะใช่ไหมครับ เราก็ต้องนะมาคุม balance ให้ตัวเอง

การออกกำลังกายของผมเนี่ยสำคัญมากนะครับขาดไม่ได้แน่ๆครับ
หุ่นเราต้องดีอะเพราะเรากินเยอะเราก็ต้องดูแลกัน

แล้วก็อีกหนึ่งวิธีที่ทำให้ผมมีความสุขนะครับคือการออกกำลังกายนะครับ
เพราะการออกกำลังกายทำให้ผมอารมณ์ดีและสุขภาพยังดีอีกด้วยนะครับ
เป็นหน้าที่เลยดีกว่าก็ได้ครับว่าเราต้องทำอะไร
เหมือนคนทำงานต้องทำอันนี้ทำนี้ทุกวัน
ผมมองว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันอย่าบอกว่ามันเป็นแค่สิ่งที่ต้องทำเนี่ยไม่ใช่เลย
เขาเรียกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราไปเลยดีกว่า
วิ่งเนี่ยมันเป็นการที่เราได้ขยับร่างกายมันเหมือนเป็นการ cardio
เพราะว่าตอนที่ผมเข้ายิมเงี้ยผมก็ต้องขึ้นไปวิ่งบนลู่อยู่ดี

เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีเวลาที่จะเข้ายิมจริงแล้วอะ
แค่รองเท้าคู่เดียวกับสวนสาธารณะหรือบรรยากาศที่ดีหาบรรยากาศดีๆให้ตัวเองเนี่ย

มันวิ่งได้ สาม สี่ ห้า รอบโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะ
อันนี้มันมันดีมากๆเลยนะ
การออกกำลังกายครับทำให้เราสุขภาพดี
คือหนึ่งเลยคือจิตใจมันทำให้เราสดชื่นดีกว่า
นอนหลับดีเพราะว่าเหมือนเราได้เผาผลาญไปนะครับ

คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะดีควบคู่ตามกันมาหมดเลยครับ
ก็อย่างผมเป็นนักกินเนี่ยผมแนะนำเลยสามอสำคัญสำหรับผม

อาหารดีก็ทำให้เราสุขภาพดี สุขภาพดีอารมณ์ดี

ถ้าทำสามอย่างเนี่ยผมก็จะมีชีวิตที่ดี
ไว้อยู่กับครอบครัวนานแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับทุกคนด้วย
คือมันเป็นไลฟ์สไตล์ของผม เราก็ต้องปรับตามไลฟ์สไตล์ของคนนั้นๆ
อย่างถ้าคุณเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์ยังไง
คุณก็ต้องปรับ สาม อ แบบให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของคุณ

เพราะว่าไลฟ์สไตล์ของคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ
ก็ต้องปรับ สาม อ เนี้ยให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง